ก่อนอื่นจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ก่อน
คุณผู้ชมเคยดูมวยคาดเชือกกันไหมคะคุณภาคภูมิเคยดูไหม

เปิดมวยฆ่าเชือกกลางแยกไฟแดง

นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงวันนี้เลยนะคะ

เจ็บกันหลายรายเลยที่ถนนสายแม่สอดตากใกล้สามแยกไฟแดงวัดดอนแก้วค่ะ
พอไปถึงเนี่ยตำรวจไปพร้อมกับกู้ชีพมูลนิธิตากร่วมใจสงเคราะห์นะคะ
ตรงนั้นเป็นย่านร้านค้าริมทางสร้างติดกับสามแยกไฟแดงหลายร้านเลย
ที่เกิดเหตุมีกระบะมีรถเก๋งสองคันจอดอยู่
มีนายธนพงศ์วัยยี่สิบหกปีกับนายอาชวินวัยสี่สิบปี
เป็นคนขับรถทั้งสองคันทะเลาะกันอย่างหนักเลยค่ะ
แล้วก็เปิดศึกกันกลางถนนจากนั้นก็เรียกกลุ่มเพื่อนวัยรุ่นอีกหลายคนออกมาช่วยกัน
เก้าอี้ก็มาหมัดมือเท้าเข่าศอกมาหมดจนบานปลายค่ะ
สุดท้ายตำรวจต้องระงับเหตุแล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลกันไป
อาชวินก่อนมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกผมอะขับรถยนต์กันมา
แล้วก็เห็นคนในรถยนต์ของอีกฝ่ายนึงอะทิ้งขยะลงบนถนนอืม
ผมเป็นพลเมืองดีผมก็ต้องเตือนสิทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ขยะไม่เป็นที่เป็นทางคุณปรับสองพันนะ
ครับคุณจะมาทิ้งแบบนี้ไม่ได้เตือนไปแค่นี้เองอะ
เป็นยังไง ไม่พอใจต่อยกันเลย
คนมาจะขอเอาขยะคว่างไหม ผมก็บอกว่าเอ้ยเก็บขยะผมแล้ว
ได้ยินผมว่าเขากับพี่กระจก ผมก็เลยนึกว่าเขาอู้ไทยผมเรียกผมก็เลยอู้
ษาอังกฤษนะเฮ้ย you pick up pick up อีกอะ เออ เขานึกว่าคนต่างชาติ
จอดรถอู้กันแล้วจะได้จบเนาะ พอจอดรถเขาก็ลงมา แล้วก็ห้องหมู่เขามาไง
ถามคู่กรณีด้วยโอ้โหนี่คุณอาชวินก็คือเลือดอาบเหมือนกันนะ

เอาไปถามคู่กรณีหน่อยซิเรื่องราวเป็นยังไง

วัยรุ่นคู่กรณีบอกว่าก็คุณอาชวินคนนี้

นี่ฝั่งผมก็เจ็บนะไม่ใช่ฝั่งเขาเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวอะ
ทีนี้ทางด้านของนางจงจิตแสนยากูลเจ้าของร้านน้ำพริก
ซึ่งก็เป็นแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เพราะว่ามันนี่เห็นไหม

เธอเล่าบอกว่าก็เห็นสองฝ่ายวิ่งไล่ทำร้ายกัน
กลางถนนอย่างบ้าคลั่งเธอใช้คำนี้
แล้วก็มาหยุดยืนทำร้ายกันที่หน้าร้านเธอ

หยุดหยุดหยุดทำร้ายกันอย่าทำร้ายกัน
มันหน้าร้านเธอไง อืม
แต่ที่แรกได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถ
แกป้นเป้นป้นเป้นแล้วก็จอดอยู่กลางทาง

ก็เลยวิ่งตีกันมาแล้ว เอาไล่ตีกันฝั่ง
ได้ยินเสียงรถก่อน แล้วเสร็จแล้วเขาคนเจ็บเขาก็เลยวิ่งหนีมานี่ไอ้พวกนั้น
ดึงดึงตีตบหน้าดึงต่อย

ไอ้นี่ก็โดนเขาต่อยโดนเขาตบ
สรุปเจ็บทั้งคู่เจ็บทั้งสองฝ่าย

แล้วก็ตำรวจนั่นแหละก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลไปรักษาก่อน
ส่วนใครผิดใครถูกทำร้ายร่างกายสมัครใจทะเลาะวิวาสอะไรยังไง
เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ตำรวจนะคะเขาเตรียมเรียกสอบปากคำรายตัวแล้วค่ะ

เก้าอี้ที่หยิบมาน่ะของร้านไหนก่อน